คุณผู้ชมว่าการติดคุกสิบสองปีนี่นานไหมคะ?

แต่นานขนาดนี้ก็เปลี่ยนคนสองคนนี้ไม่ได้

ข้อหาก็คือลวงเด็กมสามไปร่วมกันข่มขืน

แล้วสองคนนี้เคยติดคุกมาแล้วสิบสองปีข้อหารุมโทรมหญิง

พ้นโทษมาเมื่อยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
พ้นโทษมาเมื่อต้นปีหกห้าค่ะ
และนี่มาก่อเหตุปลายเดือนกันยา
แล้วหนึ่งในสองที่ข่มขืนน้องเป็นเพื่อนสนิทพ่อน้อง
โอ้โหนี่คือเอาจริงไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาบรรยาย

ตำรวจสพพนมทวนคุมตัวนายชาญชัยสุขใสหรือในแบงค์วัยสามสิบเอ็ดปี
กับนายธนพัฒน์แก้วเกรดหรือในออฟวัยสามสิบสี่ปี
คนนี้ไปก่อเหตุร่วมกันข่มขืนเด็กผู้หญิงมสามอายุแค่สิบห้าปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ กันยายนแล้วค่ะ
ตำรวจจับตัวได้แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็นำตัวออกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ที่เถียงนาที่เป็นที่เกิดเหตุในอำเภอพนมทวนนะคะ
แบงค์เนี่ยยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นโจรสวมไอ้โม่งแล้วใช้ปืนปลอม
จี้น้องผู้เสียหายไปข่มขืนในเถียงนา
แต่กว่าจะยอมรับนี่ตำรวจคือเค้นแล้วเค้นอีก
เค้นแบบไม่ให้นอนเลยค่ะสอบทั้งคืนนะคะ
แบงค์บอกว่า ออฟอะ ออฟที่เป็นเพื่อนสนิทของน้องผู้หญิงอะ
เพื่อนสนิทของพ่อน้องผู้หญิงเป็นคนออกอุบายก่อน
ว่าเดี๋ยวจะชวนน้องออกมาจากบ้านหลอกจะพาไปเที่ยวชมงานวัวลานซึ่งเป็นงานประจำปี
แล้วก็ให้แบงค์ไปใส่ไอ้โม่งดักรออยู่ที่ป่าริมทางระหว่างทางไปเถียงนา
พอเจอขี่รถมาปุ๊บนะให้แบงค์เนี่ยเอาปืนจี้บังคับให้จอดรถเลย
แล้วก็พาน้องไปที่เถียงนาแล้วก่อเหตุ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ขู่น้องว่าถ้าไปบอกใครเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
วางแผนกันล่วงหน้าคือสองคนเนี่ยก็ จะไปเที่ยวงานงานเห็ดโคนหรืองานอะไรประจำปีนะฮะ
ก็ได้นัดแผนล่วงหน้าว่าผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยก็ได้นัดเด็กหญิงนะ
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปรับเด็กหญิงมาเนี่ย เดี๋ยวเรา ให้ผู้ต้องหาอีกคนเนี่ยไปรอกลางทาง
แล้วก็ทำแกล้งทำกระเป๋าหล่นนะแล้วก็ใส่โม่งคุมมาแล้วก็ใช้อาวุธปืนปลอมมาจี้หัว
ซึ่งเด็กหญิงก็กลัวแล้วก็พาไปที่แคร่
เอาปืนจี้หัวน้องน้องไม่รู้หรอกว่าปืนจริงปืนปลอม โดนปืนจี้หัวใครบ้างไม่กลัวคะ อืม
ทีนี้ตำรวจก็เชิญตัวน้องมสามนะคะ แล้วก็คุณพ่อมาชี้ตัวผู้ต้องหาเพื่อยืนยันตัว
จะได้นำไปประกอบเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีด้วย
ตรงกันนะคะทั้งพ่อทั้งลูกชี้ไปที่ออฟแล้วก็แบงค์ค่ะ
ทั้งสองคนโดนจับโดนไปห้าข้อหานักนะคะ
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยมีอาวุธปืน
หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์และห้าพา
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ตรวจสอบประวัติทั้งออฟและแบงค์
ไม่แปลกใจที่เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
ออฟและแบงค์เคยก่อคดีรุมโทรมหญิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
ถูกตัดสินจำคุก สิบสอง ปี
พ้นโทษออกมาพร้อมกัน สิบสี่ มีนาคมปีที่แล้ว
กันยายนปีนี้ก็จับมือกัน
ก่อเหตุซ้ำรุมข่มขืนน้องอีกนะคะ

แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เรื่องราวที่ออฟเล่าให้ตำรวจฟังเมื่อวานเป็นแบบนี้ค่ะ
ผมไม่รู้จักกับโจรสวมไอ้โม่งเลยคุณตำรวจ
จุดแรกเนี่ยตำรวจพาไปทำแผนที่บ้านพักของออฟ
ตำรวจเก็บเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุเป็นหลักฐาน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านไปถนนเรียบคลองชนประธาน
บอกว่าผมจะพาน้องไปเที่ยวงานจริง
แล้วอยู่ระหว่างทางผมทำกระเป๋าตก
ก็เลยจอดรถจะก้มเก็บกระเป๋า

แล้วมันก็สั่งให้ผมมาเป็นคนขี่รถ

เล่าแบบนี้ค่ะเรื่องราวจากฝั่งออฟตอนที่โดนจับเมื่อวานนี้ พี่ได้ทำของจริงป่ะพี่ บังคับยังไง เปล่าครับผมโดนบังคับ คือว่าผมก็โดนจี้มาพร้อมน้องเข้าเหมือนกัน ใครบังคับพี่ คนที่ใส่ไอ้โมงอะครับ เหรอ เล่าให้ฟังหน่อยพี่ทำยังไงเริ่มแรกมันเป็นยังไงถึงได้มาตรงนี้
เขานัดให้ติดต่อคนให้แล้วก็มากับน้องเขา คือว่าน้องเขาติดต่อผู้หญิงให้เรา คือว่าต่างคนก็ต่างจะมาหาแฟนกัน ติดต่อเรื่องอะไร

ไม่รู้ผมไม่รู้จริงว่าไอ้โม่งคือใคร
ตำรวจบอกไม่เป็นไรไหนขอดูกล้องวงจรปิดดีกว่า
ไปดูกล้องวงจรปิดตรงสี่แยกบ้านทุ่งสมอนะคะสามสิบกันยายนสามทุ่มห้าสิบสี่นาที เห็นออฟขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว มุ่งหน้าไปทางบ้านของน้องผู้เสียหาย มาคนเดียวนะนี่เห็นไหมคะ ผ่านหน้ากล้องไปแล้ว อ่า ครับ
ค่ะผ่านไปสามนาทีก็จะเห็นออฟขี่ย้อนกลับมาทางเดิมแต่คราวนี้มีน้องมสามซ้อนท้ายมาด้วย แล้วก็ขี่ผ่านหน้ากล้องตัวนี้ไป ตรงไปยัง
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

หลังจากที่น้องเนี่ยถูกข่มขืนไปเมื่อสามสิบกันยายนใช่ไหมคะ
แล้วออฟก็สร้างเรื่องวางแผนเลยแบบนั้นแบบนี้
เอาปืนมาเจาะหัวน้องอ้างเป็นตำรวจด้วยนะ
ขู่จะฆ่าให้ตายแล้วก็มาร่วมกันข่มขืนน้อง
ก่อนที่ออฟเนี่ยจะขี่รถพาน้องกลับมาส่งบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ห้าตุลาคมคุณยายน้องสังเกตเห็นความผิดปกติ
ขออภัยคุณย่านะคะคุณย่าน้องสังเกตเห็นความผิดปกติคืออยู่น้องก็เงียบเก็บตัว
จนสุดท้ายแล้วเพื่อนทนไม่ไหวค่ะ
เพื่อนเป็นคนมาบอกบอกว่าน้องถูกหลอกไปข่มขืน
โอ้โหเท่านั้นแหละ พาไปแจ้งความกันเลยหกตุลาคมนะคะ
แล้วตำรวจก็จับตัวออฟกับแบงค์ได้
พ่อนี่โกรธมากนะเพราะว่าคนก่อเหตุอะ ก็คือเพื่อนสนิทพ่อไง อ่า